เช้านี้นะคะมีบรรยากาศสดๆ เพราะว่าวันนี้ถือว่าเข้าเกี่ยวกับเรื่องของงานละ ครับ
วันนี้การประชุมจะเป็นการเตรียมผลักดันแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างสองนี่แหละ ใช่ครับ
รวมไปถึงโครงการต่างอีกมากมาย
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่แต่ละครั้งนี่ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทอยู่แล้วนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะคะ
จากโรงแรมดุสิทธานีจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ

ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีจะเริ่มขึ้นในเวลา เก้า นาฬิกานะคะ
ขณะนี้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีบางส่วน
ก็ร่วมประชุมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
ร่วมกับภาคเอกชนและก็หอการค้าของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างสองนะคะ
เพื่อที่จะผลักดันโครงการต่างทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม
รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานค่ะ

บรรดาคณะรัฐมนตรีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน
เดินทางมายังโรงแรมดุสิทธานี
เพื่อเข้าร่วมการประชุมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม

ซึ่งจะมีขึ้นก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี
โดยพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
เบื้องต้นนะคะจะพิจารณาแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างสอง
วงเงินกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เพื่อให้กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง
เป็นฐานการผลิตภาคการเกษตร อุตสาหกรรม อาหาร การท่องเที่ยว
และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
งบประมาณกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
จากนั้นค่ะนายกจะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
นอกสถานที่ซึ่งมีวาระที่น่าสนใจ

เสนอแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง
และแผนที่ร่วมมือกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เสนอพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทย
ตั้งแต่จังหวัดเพชรชบุรีอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เรื่อยไปจนถึงจังหวัดชุมพร

เช่นถนนเรียบชายทะเล

ระยะทาง หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตร

หากน้ำท่วมถนนหลวงหมายเลขสี่เพชรเกษม

รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพ

เงินลงทุน เก้าหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท

นครปฐม หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์

เงินลงทุน สามหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท

เส้นทางชุมพรสุราธานี
และสุราธานีหาดใหญ่สงขลา
ระยะทาง สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร

ในพื้นที่อ่าวไทยด้านตะวันตก

เสนอโครงการบรรเทาอุทธกภัย

งบประมาณจำนวน แปดพันห้าร้อย ล้านบาท
ใช้ระยะเวลาดำเนินการเจ็ดปี
รวมถึงจัดทำระบบท่อส่งน้ำ
เพื่อสนับสนุนการผลิตน้ำปลาปลา

เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำดิบ

งบประมาณจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท

นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี

การพิจารณาในวันที่ แปด มีนาคมนี้
ไม่น่าจะมีปัญหาว่าจะถูกคว่ำร่าง

ไม่ให้นำชื่อของนายก รัฐมนตรีผมไป

จึงเชื่อว่าการพิจารณาจะราบรื่นค่ะ ผมไม่ไม่ทราบนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสมาชิกสภาที่เขาจะ
แต่ว่าโดยโดยลักษณะอย่างนี้ก็อย่างน้อยก็ไม่สามารถไปอ้างได้ก็แล้วกัน แล้วเมื่อไม่อ้างไม่ได้แล้วคุณจะไปอ้างอะไรล่ะ แต่แนวโน้มที่ต่างฝ่ายต่างเหมือนกับว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ระหว่างกรรมาธิการกับสนช หรือว่ากับ กรรมาธิการทั่วก็ถ้า มันอีกวันสองวันเดี๋ยวรอหน่อยก็แล้วกันผม เชื่อว่าเขาได้พยายาม รอมชอมกันอยู่แล้วล่ะว่าคนนั้นถอยนิดคนนี้ถอยหน่อย

นอกสถานที่ที่จังหวัดเพชรชบุรี

เนื่องจากว่าหลังเสร็จสิ้นนะคะนายกรัฐมนตรียัง
กำหนดการในการลงพื้นที่พบปะประชาชน

ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร

รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี